ก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าเขาเคยร้องเพลงด้วย

คือหลายคนอยากจะรู้ว่าพี่ตุ้ยเนี่ยจะมีโอกาสไหม
เพราะว่าวันก่อนได้ยินได้ฟังเสียงเพลงพี่ตุ้ย

ยังร้องเพราะอยู่เหมือนเดิมก็เลยอยากจะรู้ว่า
จะมีความเป็นไปได้สักแค่ไหนคะพี่ตุ้ยค่ะ
ที่จะกลับมาทำซิงเกิลอีกครั้งค่ะ
คิดถึงตลอดคือคือเพลงต้องบอกว่า
มันอยู่ในใจตลอดนะครับและเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็ชอบ
ชอบทั้งเป็นคนฟังชอบทั้งเป็นคนร้อง
ชอบต้องเป็นคนทำก็คือชอบทุกอย่าง
เพลงมันอยู่ในจิตวิญญาณเราอยู่แล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีอะไรลอยมา
สักเพลงสองเพลงที่นี่ก็ว่าไป
มีอยู่นะครับจริงก็ทำอยู่บ้าง
แล้วก็อยู่ที่ว่าจังหวะและโอกาสแล้วว่า
เราจะปรุงออกมาเป็นในแนวไหน
อ่ายังโป๊โป๊โป๊